คุณผู้ชมคะบางทีเราเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรเรายังพลาดเลย
นี่ขนาดเป็นนักแข่งรถแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุ
แล้วรถไม่ใช่ราคาแบบล้านนี่คันนี้ค่ะ

คันนี้นี่ ยี่สิบกว่าล้านไหมดอม
เฟอรารี่คันนี้เนี่ยนะคะที่สภาพคือต้นไม้หักลงมา แล้วก็ทับเลยอะ ครับ โอ้ย่า
แล้วพออ่านอ่านข่าวนี้ไปไอ้พีคยิ่งกว่าพีคคือ
คนที่เป็นนักแข่งรถเอารถคันนี้มาขับ

แต่นักแข่งรถไม่ใช่เจ้าของ
คันนี้ยืมยืมคนอื่นมา ขับ ใช่ยืมรถเพื่อนมาขับค่ะ ยืมรถเพื่อน มาเหรอ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นรถนี้เอาจริงน้ำแข็งก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ
รถนี้มันคือรุ่นอะไรนะมันเฟอรารี่รุ่นอะไรนะ เอฟ แปด เหรอ
ค่ะนี่แหละสีแดงคันนี้ดอมเอ๋ย
ทะเบียนก็ด้านหน้าไม่เห็นใช่ไหม

ทะเบียนบ่อใบไม้หกหกหกหก ก็ทะเบียนเลขสวยนั่นแหละค่ะ
ก็พุ่งไปชนต้นไม้ข้างทางต้นไม้มันก็หักสิ

ทีนี้พอไปดูประตูฝั่งขวามันเปิดนะ
จนเห็นโครงด้านในแล้วก็ล้อหน้าขวาแตก
คนขับที่บอกว่าเชี่ยวชาญทางด้านขับรถเพราะอะไร
เขาเป็นนักแข่งค่ะนักแข่งชื่อดังอย่างกาก้านาวิน
หรือว่ายาศรีอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ก็เจ็บแหละกระดูกสันหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้จุดตรงเนี้ย
คือริมถนนพหลโยธินขาเข้าค่ะกิโลเมตรที่ยี่สิบหก
เป็นพื้นที่ของสอนอดินแดงนี่เองอะนะแล้วจากการสอบสวนอะ
กาก้ายืมรถของเพื่อนมาขับพอมาถึงจุดตรงเนี้ย
คือขับมาตรงผนโยธินขาเข้าใช่ไหม
จะเลี้ยวจะกลับรถทีนี้จะเข้าปั๊ม
ช่วงพะหนโยธินเจ็ดสิบสามอะแต่ว่าตอนออกตัวค่ะ
ล้อฟรีคุมรถไม่ได้สิคุมรถไม่อยู่ก็พุ่งมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
เหงื่อตกเลยค่ะแล้วถามว่าเจ้าของว่าไงอะเจ้าของรถคือใคร
เจ้าของรถคือดรวีรกาศดอกจันทร์นะคะก็เป็นดีกรีนักแข่งรถ
แล้วก็เป็นเจ้าของเวิลด์ปั๊มด้วย แล้วส่วนกาก้ากวินยาศรีเนี่ยนะคะ ครับ
ก็เป็นนักแข่งรถเขาคว้ารางวัลมาอุ้ยคว้ามาหลายรางวัลแล้วอะ
พอมาเกิดเหตุแบบนี้เอาไงดีอะ อ่านข่าวเองก็หายใจไม่ทั่วท้อง
คือเขาบอกว่าประกันก็เอารถสไลด์มายกรถเข้าศูนย์นะ
เรื่องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาแหละขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
โทษปรับน่ะก็ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอให้ทางฝั่งคนขับ
ก็คือกาก้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่จริงนะคุณผู้ชมนะ รถเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสี่ห้าอย่างที่เขาไม่ยืมกัน
รถปืนกล้องหมายถึงกล้องถ่ายรูปเงินแล้วก็เมีย
แล้วถ้ายืมมักจะมีปัญหา มักจะมีปัญหา
โอ้โหเวลาผมต้องไปขับรถให้คนอื่นผมไม่กล้าเลยนะ
เออคือกลัวว่าเดี๋ยวไปชนอะไรแบบนี้

คือรถที่เขาขับเวลาแข่งมันไม่ใช่รถสปอร์ตแบบนี้ไง

ลักษณะเหมือนเอาไม่อยู่นะเร็วมาก
แต่คันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบหกล้านพี่เบิร์ตซื้อแจกได้นี่